เรื่องนี้ต้องขยายคือคุณเอมีความเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาค
แล้วก็เขาบอกไว้อย่างนี้
บอกว่าจริงไม่อยากให้ไปขอเลข

แล้วก็ปฏิหารต่างจะเกิดขึ้นพี่เอบอกเป็น

แกลเลอรี่เกี่ยวกับภาพพ่อปู่เนี่ยแหละค่ะ

เฮงรวยจัดไปค่ะ

เพราะว่าถ้าถูกดังเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนจะเยอะ
สำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ช่อง สามสิบสอง นะฮะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องความศรัทธาในพญานาคก็คือเลขเจ็ด

ผมอยากเปิดเทวาลัยที่บูชารูปภาพทำภาพเป็นแกลอรี่
จะสร้างเป็นเทวนาคาสถานมุจรินที่วัดพญาสุเรนด้วยครับ

เมื่อสักครู่เขาพูดว่าขณะนี้ผมอยู่ที่ช่อง สามสิบ

เออว่ากันไปนะคะ